คุณผู้ชมครับเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่านะ
มากันที่ข่าวน่ายินดีกันบ้างดีกว่านะคะ

ถ้าพูดถึงข่าวน่ายินดีก็ต้องพูดถึงการขอแต่งงานของหมากคิม

มีเพื่อนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนนะคะ

เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่นะคะ
แล้วเพื่อนสนิทอย่างป๊อกกับมากกี้มีหรือจะพลาดนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เป็นกลุ่มเพื่อนสนิทที่ได้รับข่าวดีเป็นกลุ่มแรกเลย
ซึ่งหนุ่มหมากเนี่ยเขาแจ้งข่าวดีให้ทราบ
เพื่อที่จะได้ไปอยู่ในโมเมนต์พิเศษของทั้งคู่
แต่มากกี้เนี่ยพลาดโอกาสพิเศษนี้เป็นเพราะอะไรรู้ไหม
ก็เลยต้องพับแพลนบินกันไปทั้งครอบครัว

โอ้โหเสียดายมากที่ไม่ได้ไปร่วมเซอร์ไพรส์คิมไว้ตามที่หมากเขาขอเอาไว้นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องมากกี้กันหน่อยค่ะ รู้ค่ะรู้ที่จริงต้องไปด้วยแต่ว่าไปไม่ได้
เสียดายมากเพราะว่าเราก็เตรียมทุกอย่างไว้แล้วอะไรอย่างนี้
ต้องโยกให้ยาย่าเป็นคนคุยในแบบวินาทีสุดท้าย
ก็รู้สึกแบบโอ๊ยเกรงใจนิดนึงเหมือนกันค่ะ
คือเราก็ดีใจด้วยเพราะ ว่าเขาก็ยอด
เราก็เห็นเนอะว่าเขาก็อยู่ด้วยกันมานาน

เราก็ ดีใจอยากให้ถึงวันนี้ตั้งนานแล้ว
แต่ตอนนี้ทั้งคู่หายดีแล้วนะคุณผู้ชมนะคือ
ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทก็อยากจะไปอยู่ในโมเมนต์นั้น
ก็เลยตัดแปะมันซะเลยนะตัดต่อซะหลายรูปเลยนะ

หลังจากที่คุณปู่เขาเอ่ยปากผ่านคลิปในรายการของยูทูปนะคะว่า
อยากจะได้หลานเพิ่มอีกสักสองคน
งานนี้หนุ่มป๊อกก็บอกว่าเข้าใจนะ
เข้าใจความรู้สึกของผู้ใหญ่ที่อยากจะมีหลานเพิ่ม
แต่เจ้าตัวเองเนี่ยก็ได้คุยอย่างตรงไปตรงมาแล้วแล้วนะคะ
แฮปปี้กับลูกทั้งสองคนในตอนนี้อยู่
ไปฟังเสียงคุณป๊อกแล้วก็คุณมากกี้กันหน่อยค่ะ
คุณปู่เขาก็อยากให้มีหลานอีกสักแบบคน
สองคนอยากได้เพิ่มเพราะว่าคุณปู่เขาก็ชอบเด็กเยอะอะไรอย่างนี้

สไตล์บ้านคนจีนนะครับผม

พูดเลยว่าผม ผมแค่นี้ happy ดีแล้วครับว่ายังไง
ก็บอกกับคุณพ่อไปแล้วเหมือนกันว่า
ขอมีแค่สอง พอ เทียบสองคนดี กว่า ถ้ามีอีกคนนึงคงปีนหัวแล้วค่ะ

นี่สองคนคือถ้าสามสี่จะขนาดไหนจะเลี้ยงยังไง

ก็อาจจะเว้นช่วงสักปีสองปีก่อนก็ได้

พอมีน้องจะได้ช่วยกันเลี้ยงเลยนะคะ
เห็นลูกบ้านนี้ก็ถือว่าเป็นซุปตาตัวน้อยเหมือนกันนะ